เนื่องกันเลยดีกว่านะคุณผู้ชมเป็นความเชื่อที่ขนลุกสู้
แล้วก็ต้องบอกว่าแซ่บมาแล้วจ้านะคะ
สำหรับนางเอกขวัญใจพี่ป้าหน้าคนใหม่ค่ะ
ออนไปตอนแรกปังมากเรตติ้งทะลุเลยค่ะ

สุดเนี่ยค่ะงานอีเวนต์เมื่อวานเนี่ยค่ะมากับพระเอกสุดหล่อบิ๊กเอ็มค่ะ
แฟนคลับกรี๊ดสนั่นหวั่นไหวเลยจ้าเขามีเลิฟซีนกุ๊กกิ๊กด้วยนะ
สกายเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าถึงแม้ว่าการมาเล่นละครรีเมคครั้งนี้จะสุดแสนกดดัน
เพราะว่าเวอร์ชั่นแม่ชมกับพี่ป๋อนะคะเมื่อหลายสิบปีก่อนทำออกมาดีมาก
แต่เธอก็ฝึกฝนเต็มที่ค่ะเต้นโชว์แบบเต็มแรงมาก
ส่วนเรื่องการมูนั้นนะคะหลังจากที่ได้ไปไหว้แม่ฮันนี่ศรีอีสานนะคะ
เชื่อว่าแม่ฮันนี่มาสำแดงอิทธิฤทธิให้รับรู้นะคะว่าแม่มาแล้ว

ล่าสุดเลยสกายบอกว่างวดที่ผ่านมา
เธอเพิ่งฝันเห็นคราวนี้ฝันเห็นเป็นแบบว่า
มาบอกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเลย
แต่เสียดายสกายยังไม่ได้ซื้อ
เรื่องราวมันเป็นไงคุณผู้ชมไปฟังจากนี่เลยค่ะ
น้องสกายหรือว่าแอนนี่หมอลำซัมเมอร์ค่ะ

ใช่ความเชื่อเราเราจะสัมผัสอะไรแบบนี้ได้
แล้วทีนี้พอเราเริ่มแบบลำไป
เรารู้สึกเรารู้สึกเหมือนเราเริ่มหายใจไม่ค่อยออกแล้ว
ล่าสุดก็มีฝันว่า มี

ถูกไหมลูก
บอกให้รางวัลที่หนึ่งเลยนะแต่หนูตื่นมาหนูจำไม่ได้
แต่เราก็ยังไม่ค่อยเชื่อตัวเองเท่าไหร่

แต่ว่าคือน้องพูดตรงน้องเป็นลูกครึ่งคนรุ่นใหม่ไม่ค่อยได้ซื้อลอตเตอรี่
ก็เลยบอกว่าแอนนี่ลูกพี่กราบแล้วนะคะ
เดี๋ยวพี่จะช่วยเขียนเชียร์นู่นแต่บอกกระซิบพี่ด้วยนะงวดหน้า
ฝันปุ๊บมีเบอร์แจ๊กรีนหรือยัง

แล้วแจ๊กกะลินก็ต้องมากระซิบต่อในบันเทิงไทยรัฐ